และน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านหลังนี้
เกิดเพลิงไหม้แบบนี้นะครับ

มันพัดกระโชกแรงทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว
สุดท้ายบ้านเสียหายทั้งหลังนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ในตำบลร้องกวางอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ
สาเหตุเบื้องต้นคือมีการตรวจสอบ
เพราะว่าคือเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม เมษายน

มีพายุฝนฟ้าขนองหลายจุดหลายพิกัด
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากฟ้าผ่าครับ
ทำให้เพลิงลุกไหม้บ้านหลังนี้นะครับ

จะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ